แล้วก็พลาดไม่ได้ครับศึกโต๊ะเล็กเหมือนกันครับ
ฟุตซอลชายครับจะลงสนามในชิงแชมป์เอเชียนะครับ
กุมภาพันธ์ถึงแปดมีนาคมนะครับ

คัดห้าทีมตัวแทนทริปเอเชียไปแข่งในฟุตซอลโลกครับ
คุณชนะที่ลุโทเนียนะครับแข่งขันสิบสองกันยาถึงสี่ตุลาคม
รอบแรกครับจับสลากมาแล้วฟุตซอลไทยนะครับอยู่กับอีราน
โอ้โห โอ้โหแม่บู๊เลยแล้วก็มีเกาหลีใต้ซึ่งก็ประมาทไม่ได้นะครับ
ช่วงหลังก็ดีขึ้นมารวมถึงซาวดีอาราเบีย
แต่ก่อนเนี่ยดูแล้วเราเหนือกว่าแต่ยุคนี้เนี่ยโอ้โหซาอุ
คือทีมพวกตะวันออกกลางเขาเตรียมทีมค่อนข้างดีนะครับ
ถ้าผ่านนะครับผ่านไปได้เนี่ยก็จะมีโอกาสนะครับ
สร้างประวัติศาสตร์ในการไปเล่นฟุตซอลโลกได้อีกสมัยหนึ่งครับ ครับ